ผู้ชมครับตำรวจติดตามมอเตอร์ไซค์แต่งซิ่งคันหนึ่งไปนะฮะ
อุบลราชธานีมอเตอร์ไซคันนี้เนี่ย
ขอเรียกตรวจยังไงเขาก็ไม่หยุดนะครับขี่หนีนะ
พอไปทันเนี่ยตำรวจก็จอดรถแล้วก็ลงไปเพื่อจะไปดู
ไปควบคุมตัวนะฮะแต่คงจะยังเข้าเกียร์ค้างอยู่
ยังไม่ทันจอดดีนะฮะเกิดอะไรขึ้นไปดูต่อนะครับ ไอ้หนูไงลูก ฮะ ทำมันยังไง ไอ้หนูขับอย่างนี้ก็ไม่ไหวนะลูก ฮะ จริงๆมึงอย่าไปเผลอยืม
อันนี้คลิปเขาเอามาลงติ๊กต๊อกเอาไว้นะ
ซึ่งไม่แน่ใจว่าเสียงมันคือเสียงเสียงจากเหตุการณ์จริงหรือเปล่าหรือก็ไป

แต่ว่าจังหวะก็คือตำรวจไล่จักรยานยนต์
ตกข้างทางอยู่แบบนั้นนะครับทุกผู้ชมครับ
นี่เป็นตำรวจสพพิบูลมังสาหารจังหวัดอุบลราชธานีนะครับท่านผู้ชมครับ
ก็ขับรถกระบะสายตรวจออกตรวจรา
ไปเจอจักรยานยนต์แต่งซิ่งคันหนึ่งเรียกให้จอดไม่ยอมจอด

สุดท้ายก็ตกอกตกใจกันทั้งคนที่ถูกเรียกตรวจ

วันนี้ผู้สื่อข่าวของเราไปคุยกับทางฝั่งของนายจ้าง
ของคนที่ขี่จักรยานยนต์ในคลิป

คุณอดีศักดิ์นะฮะเป็นนายจ้างของเขา

บอกว่าตอนนั้นตัวเขากับลูกน้องขับรถจะไปเที่ยวกัน

ในพื้นที่พิบูรมังสาหารที่อุบลราชธานี

ทีนี้ลูกน้องเนี่ยเห็นรถตำรวจมา
แล้วมอเตอร์ไซค์ที่ขี่ไปเป็นแบบแต่งซิ่ง

เลยขี่หนี อ่า ไอ้จุดตรงที่เกิดเห อืม
ตรงนี้คุณเขียนมาสอน บังเอิญรถมอเตอร์ไซค์มันดับพอดีฮะ ตำรวจก็เลยไล่ทัน ค่ะ

เปิดประตูมาบอกให้เนี่ยให้จอดแล้วก็ลงมาดูเนี่ย
คือตอนนั้นตำรวจอาจจะยังเข้าเกียร์อยู่

มันก็เลยเกิดเหตุการณ์ตามคลิปแบบนี้นะครับ
ส่วนตัวของลูกน้องของคุณอดีศักดิ

ท่อเสียงดังไม่มีกระจกไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียน

ขี่รถไปเที่ยวกันแต่ผมขี่เป็นขี่รถยนต์ไป
น้องอยู่ร้านขี่รถมอไซค์ไปครับ
ไปกันประมาณ ห้าหก คัน ประมาณนี้ครับ
แล้วก็เด็กครับมันเห็นตำรวจอยู่ข้างหน้า

แล้วตำรวจน่าจะมองเห็นนะครับว่ามีพิรุษประมาณนี้แหละ
แล้วเขาขี่ติดตามมาครับรถดับ
แล้วตำรวจก็มาพอดีครับมาถึงท้ายพอดี
แล้วเขาบอกให้ลงรถไอ้น้องก็กำลังจะตั้งขาตั้ง
ตำรวจก็คิดว่าน่าจะหนีประมาณนี้

เขาก็ปล่อยคลัตช์รถก็วิ่งลงแบบนั้นเลย
ดีนะที่ไม่เกิดอุบัติเหตุใหญ่โตอะไรมากกว่านี้นะฮะ

คือถ้าไม่ได้ทำความผิดอะไรโอ้โห
หรือถ้าเกิดผิดหนักหนาสาหัสพวกยาบงยาบ้า